นี่อันเบอร์เรอร์เทอร์สีฟ้าใหญ่นี่แหละค่ะ
เจ้าของไอเดียนี้คือนางสาวกุณรียานจำรัฐกุล
เป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากโทก

เธอบอกว่าเธอคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมา
หวังจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็ผู้พิการที่มีปัญหาเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบไปด้วย
ผ้าร่มกันน้ำผ้าสำลีแล้วก็เส้นใยดูดซับน้ำ
ซึ่งชาวบ้านในชุมชนเขาช่วยกันตัดช่วยกันเย็บตามแบบ
ราคารวมค่าตัดเย็บแล้วทั้งหมดตกตัวละสามร้อยบาท สามร้อยบาท
ตัวนี้สามารถใช้งานได้หกเดือน
มีการได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
และองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาทางอบตปากโทกเองเนี่ย
สั่งทำแพมเพิร์สรักโลกแจกฟรีให้ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนคนละสองตัวแล้ว
เขาบอกว่ามันช่วยประหยัดเงินแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี
คุณรู้ไหมแพมเพิร์ตแพ็คหนึ่งเนี่ยนะ สามสี่ร้อยบาท
แล้วแพ็คหนึ่งมีอยู่แค่ประมาณแปดชิ้นสิบสองชิ้นแค่นั้นเอง
มันแพงมากแล้วมันต้องใช้เปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้มีอบตในพื้นที่ใกล้เคียง
ติดต่อขอซื้อแพมเพิร์ตรักโลกนี้แล้ว
จะได้นำไปใช้กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ

เพราะว่ามันช่วยทั้งลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนให้กับคนที่จำเป็นต้องใช้
พวกผู้ป่วยต่างแถมยังช่วยลดโลกร้อนด้วย